ไปซะแล้ว เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามอืมโอ้โหเฉือดไปนิดเดียวเอง อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมชิสามารายงานสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วค่ะ
กิจกรรมกลางแจ้งกับน้องหนูก็คือมาดีดลูกแก้วนี่แหละ
แต่ถ้าใครเห็นว่าเสาร์อาทิตย์นี้อยากจะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานรำไทยเก๊กหรือว่าจะตีก๊อฟได้เลยนะคะ
เพราะว่าตอนบนของประเทศไทยในช่วงสุดสัปดาห์นี้อุณหภูมิจะลดลงไปอีกค่ะ

แต่พื้นที่อื่นเป็นยังไงมาดูกันหน่อยค่ะ
จะเห็นว่าตอนนี้นะคะประเทศไทยตอนบนจะมีการแสดงลักษณะว่ามีพื้นที่สีเขียว
หมายความว่าอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
เนื่องจากมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ยแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยอีกระลอกหนึ่งแล้วนะคะ

มมรสุมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะคะก็ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนล่าง
โดยเฉพาะภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย
ทำให้มีคลื่นสูงโดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงถึงสามเมตรเลย
ดังนั้นต้องระมัดระวังกันด้วยสำหรับใครที่จะออกเดินเรือนะคะ
แนะนำว่างดกิจกรรมกลางทะเลกันไปก่อนค่ะ
ส่วนการคาดการณ์พยากรอากาศสำหรับการเกษตร
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเป็นอย่างไร

สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ
ดึกถึงเช้าหนาวเย็นกับมีลมพัดแรง
ยอดดอยยอดภูหนาวจัดและเกิดน้ำค้างแข็งค่ะต้องดูแลสุขภาพในช่วง
ตรกรระวังโรคราแป้งในพืชตระกูลแตงและควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนสัตว์เลี้ยงให้อบอุ่นอยู่เสมอค่ะ ภาคกลางภาคตะวันออกดึกถึงเช้าอากาศเย็นกลางวันแดดดีกับมีลมพัดแรงนะคะ
คลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตรค่ะ
เกษตรกรต้องระวังการให้อาหารสัตว์น้ำเพราะว่า
อากาศเย็นสัตว์น้ำอาจจะไม่ค่อยกินอาหารค่ะ
และให้ระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกแมลงปากดูดในพืชไร่และพืชผักด้วย
ส่วนภาคใต้จะมีฝนตกตลอดช่วงและมีอากาศเย็นในช่วงเช้านะคะ

จุดใดที่มีฝนจะมีคลื่นสูงค่ะ
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนั้นคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
เตือนเลยนะคะว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งค่ะ
และระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน

เกษตรกรให้ระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อรากันด้วยค่ะ
ดังนั้นสุดสัปดาห์นี้นะคะท่านใดที่มีโปรแกรมจะไปเที่ยวทะเล
จะไปดำน้ำดูประการัง
จะไปเล่นเซิร์ฟจะไปนั่งเรือย้อนกลางทะเล

ใต้ช่วงนี้อันตรายจริงก็ต้องงดเว้นกันก่อนนะคะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็หันไปปลูกพืชบนฝั่งแทนก็น่าจะดีกว่านะคะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามสภาพอากาศกันใหม่นะคะ
วันนี้ขอไปดีดลูกแก้วต่อก่อนมันต้องชนะค่ะงานนี้